มาดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะคะ อ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
เรื่องนี้เนี่ยคดีความก็อยู่ในกระบวนการศาลเรียบร้อยแล้วก็อาจจะข่าวนี้เงียบหายไปสักพักหนึ่ง
ก็มีมาเป็นระยะระยะแต่ว่าวันนี้ล่าสุดมันมีความคืบหน้าเรื่องของคลิปเสียงมันมีมาอีกแล้ว
เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยกรรมเพิ่งได้มีการเฟซบุ๊กไลฟ์ไปเมื่อช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเรามีให้คุณผู้ชมฟังว่าคลิปเสียงนี้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไงบ้าง
แต่นายอัจฉริยะออกมาย้ำว่าไม่ได้คลิปเสียงที่อยู่ในกระบวนการศาลของศาลกาญจนบุรี
หรือว่าอยู่ในสำนวนคดีอะไรยืนยันว่าไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลเดี๋ยวจะได้ฟังกันนะคะ
แต่ความเคลื่อนไหวของครูปรีชาวันนี้น่าสนใจนะคะใครเป็นแฟนคลับครูปรีชาเนี่ยเขาชวนเที่ยวนะ
คือในเฟซบุ๊กในโลกโซเชียลก็จะมีทั้งคนไปให้กำลังใจ

ถูกใจทนายความเดี๋ยวจะคัดเลือกมาสิบคน

เนี่ยค่ะทนายวรยุทธ์บุญวงศัยนะคะ
ทนายความของครูปรีชาไคร่ครวนนะคะ
บอกว่าช่วงนี้ขอบคุณทุกคน
ที่ไปเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นในเพจนะคะ

แต่ก็ขอร้องว่าอย่าหยาบนะ

แต่ใครเป็นแฟนพันธ์แท้
ส่งข้อความมาแบบน่ารัก
ประทับใจเนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยว

ครูปรีชาไปด้วยสามวันสองคืน

เนี่ยเดี๋ยวเขาจะคัดเลือกไปกระทบไหล่ครูปรีชา
เดี๋ยวครูปีชาจะเลือกเองนะคะว่าข้อความไหนถูกใจ

ต้องลองดูก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร

ไม่ใช่สิคนละฝั่งขึ้นไปด้วยกันคงแย่

ผมก็งงไปหมดแล้วหลายฝ่าย

ส่วนความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้เนี่ย
ก็คือต้องรอการพิจารณาในชั้นศาลแล้วแหละนะฮะ

สารท่านก็ให้จำหน่ายคดีชั่วคราวไว้ก่อน

คดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน

แต่วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ได้ไลฟ์สดนะฮะบอกว่ามีคลิปเสียง

ที่จะทำให้เห็นว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ใครถูกผิดอะไรยังไง

ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นาทีคลิปเสียงครั้งนี้
นายอัจฉริยะเผยแพร่ออกมานะครับ
เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ลองฟังดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ม่ค้านะทำหล่น จะเล่าให้เธอฟังนะ แม่ค้าเนี่ยมันไม่ใช่ลอตเตอรี่ของมัน สั่งเลขมัน คือมันไม่น่าหล่น เออเออ เออ
ไว้ว่าเฮ้ยคุณดำดำ
กูก็เอา ดำก็เลยบอกว่างั้นเอางี้เดี๋ยวมันจะโทร เออ
นั่นแหละที่อยู่อุบลกำลังทอดกฐินนะว่าได้เรียบร้อยแล้วนะสองหกหมดเลย มีเจ็ดสองหกอยู่
ก็ไปหามันเลย เพื่อจะไปเอาลอตเตอรี่ ไปหาที่ไหน
ที่มันขายอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทย

ตรงรถทัวร์นะมันมันนั่งอยู่หน้ากสิกรไทยแหละ

มันก็หยิบลอตเตอรี่มาหมด ฉันก็คลี่ลอตเตอรี่ดู

แต่ไม่มีเจ็ดสองหกฉันก็ถามว่าอีดำเจ็ดสองหก

ฉันก็กดตังค์ให้มันสองพันสอง

ลอตเตอรี่ที่เป็นเจ็ดสองหกเรียบร้อยแล้ว
แต่หนูสงสัย ห้าใบหกร้อย ห้าใบเนี่ยเท่าไหร่ห้าใบเท่าไหร่ หกสี่ยี่สี่ก็สองพันสี่สิ แต่มัน

เลขแบบประเทศหวยชุดทั้งหมดอะ

สามครึ่งหรือสี่โมงเนี้ยอะงั้นเจอกันสี่โมงครึ่ง
พอสี่โมงครึ่งของวันอังคารที่สามสิบเอ็ดฉันก็ไปเลสซิตี้
เพื่อจะไปเอาลอตเตอรี่ มันก็เห็นฉันปั๊บ อ่า
อีกคนที่จะเป็นยี่ปั๊วก็ยืนอยู่ข้างมันแหละที่เอาลอตเตอรี่เจ็ดสองหกมาให้มันอะ
พอมาถึงปั๊บอีชื่อปัวก็บอกเลยว่าไอ้ผู้หญิงชื่อพัดอะอาจารย์เจ็ดสองหกไม่ใช่เลขของอีดำนะ
เลขในในไปที่หนูเอามาจากกองสลากเนี่ยหนูห่วงมากแต่รักอาจารย์
หนูฝากอีดำไว้แล้วอาจารย์เอาไปเลยฉันบอกให้เอามาสิ
อีดำก็ควักที่เอวควักที่ที่ที่มันเป็นกระเป๋าที่ที่เป็นโดเรมอนมันอยู่หน้าหน้าท้องมันอะ
กระเป๋า ซิบซิบอะ มันก็รูดมันก็หยิบลอตเตอรี่มาเป็นมัดเลย อืม อืม
เลขชุดน่ะ มันก็คลี่คลี่ไปก็ไม่เจอเจ็ดสองหก เออ
พอไม่เจอเจ็ดสองหกมันก็บอกฉันว่า เอ๊ะกูเอามาให้แล้วนะว่า
แต่ทำไมหาไม่เจอ ฉันบอกว่าเอางี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอายังไง
อาจารย์มันมีเลขสองแปดสองอีกนะที่อาจารย์อยากได้นะ
อาจารย์เอาไหมที่มันเคลียร์นะ ฉันบอกเออสองแปดสองก็ชอบ
ฉันอยากได้ ฉันก็เอาด้วย มันก็เลยบอกอาจารย์
ถ้าอาจารย์จะเอาสองแปดสองอาจารย์ต้องไปกดเงินมาอีก
ตรงนั้นมันมีตู้ เอ ที เอ็ม พอดีฉันก็ไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม
อีกเท่าไหร่ อีกสองแปดสองอีสี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสาม
รวมแล้วอีกตรงนั้นอีกสองพันฉันก็ไปกดเงินให้มันอีกสองพัน
สองพันทีนี้ฉันก็บอกว่าเอาเอาจะได้เจ็ดสองหกอย่าง
มันบอกหาไม่เจอว่าตัวเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังมารุมซื้อนะ
เดี๋ยวตัวเองไปซื้อของตลาดนัดก่อนเดี๋ยวกลับมาเอา
พอไปเดินซื้อของตลาดนัด ฉันก็ซื้อของเสร็จอะไรต่ออะไร
พอกลับไปหามันเนี่ยมันบอกว่าอาจารย์อาจารย์เอาไปแล้วนะ
ไม่มีหรอกที่หนูอะ จะบอกอะแล้วกูยังไม่ได้รับจากเองเลยนะ
เองหาให้ดีสิ เอางี้แล้วกันอาจารย์ไม่มีหรอกเพราะว่ามันต้องอยู่ในมัด
มันมัดเป็นหนังสติ๊กที่มีแปดสองแปดศูนย์หนึ่งสามศูนย์แปดเก้าที่ให้ใหม่เนี่ย
ฉันบอกไม่มีหรอกสิ่งขี้ลอตเตอรี่ให้มันดูเอาเป็นว่าตัวเองนะ
ลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็บอกว่างั้นเอาพรุ่งนี้
เช้าตัวเองไปโรงเรียนไหมฉันบอกไม่ไปรางวัลหวยออกอะ
เอาไปให้ที่บ้าน มันบอกเดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้าน สักพักหนึ่งมันก็ไลน์มา
ไลน์ที่ส่งให้เธอเลย ไลน์มาเลยว่าอาจารย์ ได้แล้วนะ เออ
เลขเนี้ยเจอแล้ว เดี๋ยวไลน์มาให้อาจารย์แล้วกันนะ อ่า
ฉันได้ดีดีใจ ฉันก็ดีใจหาเจอแล้ว เออ งั้นฉันไปเอาตัวเองอยู่ไหน
มันบอกว่าอาจารย์ไม่เอาไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนูเอาไปให้อาจารย์สักประมาณสิบโมง
ที่บ้านได้ไหมบอก หนึ่งวันไหนวันที่พูดนะวันไหน
หวยออกนั่นแหละ ทีเนี้ยวันที่หนึ่งมันก็มาหาที่บ้านฉันจริง อ่าอ่า
ประมาณสิบเอ็ดโมง มันก็มาขับรถเรียกอาจารย์ อาจารย์เอาหวยมาให้ อืม
ฉันก็บอกเออดีฉันก็วิ่งออกไปจากบ้านนะนะฉันไม่ได้ไปโรงเรียนออกมาที่หนึ่งอะ อ่า
ฉันรำคาญพอฉันฉันฉันงุนงิดฉันก็เลยนอนอยู่บ้าน
เพราะฉันจะซื้อหวย เสร็จเรียบร้อยฉันก็ออกไปดูอ้าว
ทำไมไม่มีสองเจ็ดหกเจ็ดสองหกอีกล่ะ มันบอกจะมีได้ยังไง
หนูให้อาจารย์มาแล้ว ก็เลยเถียงกันอยู่หน้าบ้านว่าไม่ได้ให้
มันก็ยืนยันมาให้แล้วเฉินบอกก็สรุปว่าเอาสรุปอาจารย์ยังไม่ได้ก็แล้วกัน
มันก็บอกงั้นหนูไปหาที่บ้านใหม่ มันก็พูดมาคำหนึ่งหรือลูกชายหนูขโมยไป
ทีนี้มันก็ไปหาฉันที่โรงเรียนตอนวันที่สองตอนบ่าย
สักประมาณบ่ายๆมันขับรถไปหาฉันสามคน ผู้หญิง เออ
มันบอกอาจารย์ อาจารย์ลอตเตอรี่ยังอยู่ไหมบอกลอตเตอรี่อะไร
ไอ้สองเจ็ดหกอะ มันออกถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ที่หนูส่งไลน์ให้อาจารย์นะหนูให้อาจารย์ไปแล้ว
ก็บอกเธอไม่ได้ให้ฉัน ฉันยังว่าเธอไปเลย
ให้เธอไปหาแล้วเธอก็บอกว่าลูกชายเธอขโมยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลอตเตอรี่ไม่ได้อยู่ที่ฉันหรอกแต่ตอนนี้มันถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้าน
ฉันก็บอกทำยังไงล่ะเนี่ย มันบอกอาจารย์ต้องไปแจ้งความ
ฉันจะไปเป็นพยานให้ฉันจะเอาต้นคั่วให้เอาเลขข้างเคียงให้
เอาเลขชุดให้อะไรให้ก็ไปโรงพักกัน เพื่อระงับลอตเตอรี่ชุดนี้
ฉันก็บอกว่าที่ฉันงงๆนะที่นี่ฉันเชื่อเธอนะ
ว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ฉันไม่มีลอตเตอรี่ให้ฉันทำยังไง
มันก็บอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปเป็นพยานให้ที่กองสลาก
อีต้นขั้วก็มาด้วย อีอีต้นอีอีเนี่ยนะชื่อพัดเนี่ย
แต่เมื่อกี้ตำรวจโทรมาว่า ได้ข่าวว่าเขามีคนไปขึ้นเงินแล้ว
และคนขึ้นเงินเนี่ยมันเก็บได้ที่ตลาดนัด
ฉันสงสัยว่ามันคงควักควักออกควักเข้ามันคงน้ำล้นอะ
เด็กอีกแม่ค้าเนี่ยทีนี้ฉันก็คิดในใจว่า
มันคงเป็นบุญเป็นกรรมอะดวงดวงเรายังไม่ถึงอะ
มันถึงได้หายไปไง ลอตเตอรี่อะ สรุปว่าอีเนี้ยมันก็พุบก็พับเองแหละ
แต่ตำรวจบอกฉันว่าตำรวจบอกฉันว่าอาจารย์
มันไม่ใช่ถูกพับหรอกมัน มันเจตอีเนี่ยเจตนาใช่ไหม
นายักยอกลอตเตอรี่อาจารย์ ตอน เนี้ย เออ ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ
ตำรวจจับได้แล้วว่าลอตเตอรี่อยู่ที่มัน อีเนี่ยตุกติก
อืม แล้วตำรวจเขาบอกว่าตอนที่ฉันมันมันพาฉันไปแจ้งความนะ
ก่อนที่ฉันจะไปมันจะมาหาฉันที่โรงเรียนอีสองคน เนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักแล้ว อืม
ว่า ว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันหาย เออ ทีนี้ ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ อ้าว
ตำรวจก็บอกว่าโอ้ยยังไม่รับแจ้งความหรอกเรื่องรางวัลที่หนึ่ง
มันจึงมาตามฉันว่าอาจารย์ลอตเตอรี่ที่อาจารย์มีไหม
เพราะมันไม่มั่นใจว่า ฉันคิดว่าในขณะที่มันมาหาฉันเนี่ย
ลอตเตอรี่ที่มันมันก็หาไม่เจอมันคงไปหากันแล้วไง คลิปนี้ยาวจริงๆเนี่ยยี่สิบเจ็ดนาทีนะ ค่ะก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเสียงใครนะคะ
ใช่นายอัจฉริยะยืนยันอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร รู้แต่ว่าคุยกันเนี่ยคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรี ไม่รู้ว่าใครนะฮะเสียงใครไม่รู้นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
และคลิปนี้ไม่ได้อยู่ในสำนวนคดี

เรื่องที่อยู่ในชั้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลอันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ยืนยันนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเผยแพร่ไว้เมื่อทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะครับ
อยู่ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เราก็เลยเอามาให้ฟังบางช่วงบางตอนเป็นช่วงไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ